คือปกติเนี่ยโดยเฉพาะลูกผู้ชายเนี่ย
เราจะเวลาโตขึ้นจะเคิกเขิน
ไม่ค่อยกล้ากอดแม่ไม่ค่อยกล้าหอมแม่ในที่สาธารณะ
แต่พาไปดูน้องไอซ์ค่ะเด็กชาย
มหนึ่งมหนึ่งกี่ขวบแล้วคะสิบสองสิบสาม
ประมาณนี้น้องไอซ์ค่ะแม่
เห็นไหมคุณให้ลูก
ก็คือน้องไอซ์เนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาส่งแบบนี้แล้วดูดิสภาพถนนก็เปียกด้วยนะ
นี่สักประมาณหกโมงเช้าสิ่งที่ทำคือไหว้แม่แล้วก็หอมแม่แบบ เออ ซ้ายขวาด้วยนะ
เห็นภาพนี้แล้วมันตื้นตันใจนะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคืออย่าไปมองว่าคลิปนี้เอามาให้ดูทำไม หอมซ้ายหอม
มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนทั่วไปเขาแสดงออกกันอยู่แล้ว
ต้องยอมรับนะว่าสังคมเดี๋ยวนี้พ่อกับแม่กับลูกเนี่ยห่างกันนะ
ไม่ค่อยสนิทกันไม่ค่อยแสดงความรักต่อกัน
ครอบครัวเป็นหน่วยสังคมที่เล็กที่สุดแต่สำคัญที่สุดเพราะอะไร
เพราะว่าพ่อและแม่นี่แหละค่ะจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับลูก
ถ้าเกิดว่าเราใกล้ชิดกับลูกแบบนี้นะ
หนึ่งลูกจะกล้าปรึกษาเราสองลูกจะคุยกับเราทุกเรื่อง
และมันเป็นภูมิคุ้มกันปกป้องภัยทุกอย่างให้กับลูก
คุณผู้ชมภาพนี้ถูกเผยแพร่โดยเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
เสรีสุขโยธินเป็นครูชำนาญการพิเศษสาขาคณิตศาสตร์
ประจำโรงเรียนคงทองวิทยาตำบลสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
เป็นเรื่องราวสุดประทับใจคุณครูบอกว่ามันอัดอั้น
มันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวต้องออกมาให้ชาวเน็ตได้เห็นกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
คือครูบอกว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแล้วนะ
โอ้โห ครูบอกว่าน้ำตาแทบจะไหลออกมา
ให้ดูกันชัดอีกสักรอบหนึ่ง คือผมว่าคนที่ที่รู้สึกดีที่สุดคือคุณแม่ ใช่
หลังจากนี้คือคุณแม่จะหายเหนื่อยแบบขับรถไป ทำงานต่อได้แบบ ตลอดทั้งวัน มีพลังกายพลังใจเยอะมาก นะฮะ ยิ้ม กว้างๆเลยใช่ค่ะ เนี่ยครูโพสต์ภาพนี้แล้วก็แฮชแท็กรักแท้คือแม่คนเดียว
ครูเสรีเล่าต่อบอกว่าเด็กชายในคลิป

ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายอมรินมาเยอะ

เป็นนักเรียนที่แสดงความรักต่อแม่แบบนี้
ทุกวันไม่เคยเคอะเขินค่ะ
โรงเรียนแต่เช้าแบบนี้ทุกวันแทบจะเป็นคนแรกของโรงเรียนนะคะ
โดยคุณแม่มาส่งพอลงจากรถมอเตอร์ไซค์
ก็จะมีการอย่างนี้แหละค่ะสิ่งแรกที่ทำคือ
เอาสองมือประนมมือไหว้แม่ก่อน
หลังจากนั้นก็ค่อยบรรจงหอมแก้มคุณแม่คุณค่ะ
แล้วจะบอกว่าคุณแม่ของน้องไอซ์เนี่ยนะ
อาชีพก็รับจ้างทั่วไป

แต่สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับ
หยาดน้ำทิพย์ชะลมใจให้แม่เดินหน้าไปต่อได้

กอดจากลูกแบบนี้เนี่ยนะคะ

มีน้องไอซ์แล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่ชายของน้องไอซ์